รายการเดินหน้าประเทศไทยที่จะมีการให้ทั้ง สิบสาม คนมาออกรายการ
แล้วก็เอาคำถามที่คัดกรองแล้วจากนักจิตวิทยามาถามเขาช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น
ตอนแรกมีสองกระแสด้วยกันนะคะว่าจะจัดที่ห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
และอีกกระแสก็บอกว่าจัดที่ห้องประชุมของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นี่แหละ
ลงมาจากชั้นแปดแล้วเข้าห้องประชุมเลยแล้วก็ค่อยกลับบ้าน
อันนี้สรุปสุดท้ายออกมาเป็นห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
และตอนนี้มีการจัดสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดเชียงรายนะคะเชิญค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่านับเวลาถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ก็จะได้พบกับโฉมหน้าของ สิบสาม คนทีมหมูป่าอาคาเดมี่อย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็เตรียมความพร้อมจัดสถานที่ที่จะแถลงข่าวอยู่ด้านในของหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับได้เร่งจัดเตรียมสถานที่ภายในอาคารหอประชุมคชสารภายในสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายนะครับ
วันนี้จะออกจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วนะครับ
หลังจากทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความพร้อมที่จะกลับไปสู่อ้อมกอดของคนในครอบครัว
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับ
สังเกตเห็นการจัดเตรียมเวทีโดยเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ทีมงานรายการเดินหน้าประเทศไทยมีการจัดสนามฟุตบอลขนาดเล็กไว้ด้วยนะครับ

เพราะว่าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทย

แน่นอนว่าช่องไทยรัฐทีวีของเราก็จะถ่ายทอดสดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่คาดว่าก่อนหกโมงเย็นน้องทีมหมูป่า
อาจจะต้องมาเตรียมตัวเข้ารายการถ่ายทอดสด
เพราะฉะนั้นในช่วงของข่าวเย็นไทยรัฐนะครับคุณผู้ชม
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนถ้าน้องทีมหมูป่ามาถึงแล้ว
เราจะยิงภาพบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้รับชมในตอนนั้นก่อนนะครับ
ก็จะได้เห็นหน้าน้องที่หลายคนบอกว่าเป็นคนแปลกหน้าที่อยากเจอ
เราก็จะได้เห็นกันเต็มวันนี้นะครับ
คาดว่าตอนนี้ชาวเชียงรายแล้วก็ชาวอำเภอแม่สายเอง
รวมถึงคนไทยทั้งประเทศก็เตรียมต้อนรับน้องแล้ว
เพราะว่าถือเป็นความสำเร็จในภารกิจ
ที่เกิดจากความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองครับ
โดยมีรายงานว่าในช่วงของรายการเดินหน้าประเทศไทย
โทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
จะเป็นผู้ดำเนินรายการสัมภาษณ์เปิดใจน้องทุกคนด้วยตัวเอง
ว่าจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีในการสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยเปิดใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ
โดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ขอให้ทางสื่อมวลชนส่งคำถามที่จะถามน้องทุกคน
ให้รับทราบล่วงหน้าก่อนเพื่อให้นักจิตวิทยาได้คัดกรองตามความเหมาะสมนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบกับสภาพจิตใจของเด็กที่ส่วนใหญ่มีอายุตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี
ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็ออกมาขอความร่วมมือนะครับไม่ให้รบกวนชีวิตประจำวันของเด็ก
พ้นจากโรงพยาบาลไปให้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านและไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือตามปกติ
ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการส่งตัวกลับบ้านแล้วก็ติดตามดูแล
เมื่ออยู่ที่ภูมิลำเนาเดิมแล้วต่อไปครับ
ไปดูภาพบรรยากาศอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลนะครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาบริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ฝั่งถนนสนามบินนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ทำการปิดเส้นทางการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับราชเลขานุการ

ได้เดินทางมามอบสิ่งของพระราชทานให้กับทีมนักฟุตบอล
แล้วก็โค้ดทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนด้วยนะครับ
โดยมีนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เดินทางไปให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมส่งคณะเดินทางกลับนะครับ
โดยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถาม กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ว่าน้องมีความพร้อมขนาดไหนนะครับ
แต่ทางผู้ว่าก็ไม่ตอบคำถามกับสื่อมวลชน
แต่ยกนิ้วกดไลค์ให้กับสื่อมวลชนเท่านั้น
อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า
น้องเองมีความพร้อมเต็มที่ที่จะมาพบกับประชาชนคนไทยทุกคน

ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงหกชั่วโมงนะครับ
เชื่อว่าหลายคนคงจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ
เปิดชมรายการในช่วงเย็นนี้ก็คงจะได้เห็นชมหน้าของน้อง
เรียกว่าคนแปลกหน้าที่ทุกคนอยากเจออย่างแน่นอนนะครับ
อย่าลืมเปิดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้เลยนะครับ

รายงานสดจากสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายครับ